ท่านผู้ชมครับนี่ก็นะวัยรุ่นไปดูคอนเสิร์ตกันทีไรเนี่ย
มีเรื่องมีราวกันทุกทีแต่คราวนี้มันต่อเนื่องกันหน่อยหนึ่งนะฮะ
คือที่อุดรธานีเนี่ยนะฮะมีงานคอนเสิร์ตอยู่อยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับ
ในคืนวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตของพี่ปูพงศิษย์
นั่นก็เคสหนึ่งแล้วนะ นั่นเคสหนึ่งแล้วนะคะ อันนั้นตีกันละตีกันละ อ่า
แล้ววันต่อมาเนี่ยไทยทศมิตร อ่า ทีเนี้ย กลุ่มของคนที่เขาบาดเจ็บ
ทั้งเจ็บสาหัสและบาดเจ็บเนี่ยวันไททศมิตรเนี่ยเขาก็มานั่งดูคอนเสิร์ต
มาอีก อ่าแล้วก็มีพวกวัยรุ่นพวกหนึ่งเข้ามาเขามาเจอเขามาขอนั่งใกล้ใกล้
เหมือนกับเขาก็มานั่งอยู่ด้วยกัน เออนี่ว่างไหมนั่งด้วยคนอะไรประมาณนี้
เขาก็คุยกัน เฮ้ยเมื่อคืนเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตเนี่ย ค่ะ
ปูพงศิษย์เนี่ยเขาตีกันนะ เห็นคลิปป่ะ เออ เออ
มันลักษณะลุมกันไง ไอ้พวกนี้ก็บอกว่าอ๋อใช่ อ่า
นี่แหละไปลุมเขาเอง พวกนี้ก็เลยบอกโอ้โห นั่นไง
มันไม่ดีนะเออไปลงไปลุมเขาไปลุมทำร้ายคนไม่มีทางสู้
ทำไม ถูกแทงฮะ คนหนึ่งไส้ทะลักเจ็บสาหัส ไปสั่งสอนเขา
อีกคนนึงบาดเจ็บครับท่านผู้ชมครับ
นี่คลิปสั้นที่มีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ช่วงขณะนั้นเอาไว้ได้เห็น
ค่ะชุลมุนวุ่นวายเลยแหละนั่นน่ะแต่ว่าแทงกันอยู่นะฮะนั่น

โอ้โหงานประจำปีทุ่งศรีเมืองนะครับ
ที่สนามทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
นี่มันจะตีกันทุกวันเลยเหรอเนี่ย

คนที่ถูกแทงเนี่ยชื่อบิ๊กนะครับ
วรยุทธ์สุมหาอายุยี่สิบสองปี
ถูกแทงเข้าหน้าท้องหนึ่งแผล
จนไส้ทะลักออกมาเลยนะฮะ

อยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

ชื่ออภัยพัฒน์นะอายุสิบเก้าปี
คนนี้ถูกมีดเนี่ย ฟันแบบเฉียวหน้า
ท้องบาดเจ็บเล็กน้อย นี่นะฮะสองคนนะครับคนหนึ่งเจ็บเล็กน้อยคนหนึ่งเจ็บสาหัส
ตำรวจเนี่ยได้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

อันนี้คืออภัยพัฒน์อ่า
เมื่อสักครู่นี้โชว์บาดแผลที่แบบถูกแทงแบบเฉียวไปเลย

ตำรวจคุมตัวได้นะครับหลังก่อเหตุแค่หนึ่งชั่วโมง
มีสองคนนะครับไอซ์อายุสิบเจ็ด
อันนี้เป็นคนแทงแล้วก็เพื่อนที่ไปช่วยกันเนี่ย
ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยชื่ออ้อนอายุสิบแปดนะฮะ
นี่นะครับที่สพเมืองอุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
คือ คนที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย
หลบหนีไปนะหลังหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหลังจากก่อเหตุเนี่ย
ก็ตำรวจก็ได้ตัวนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยทั้งคู่เนี่ย
คือทีแรกเนี่ยที่มาที่สพเมืองอุดรธานีเนี่ย

มาแจ้งความว่าโทรศัพท์เขาหาย

พบว่าเอ๊ะสองคนนี้ที่โทรศัพท์หายเนี่ย
ท่าทางมีพิรุษเค้นไปเค้นมาจนเอ้าไปแทงเข้ามา
สุดท้ายนะครับทั้งคู่ก็สารภาพ
ไอซ์เนี่ยที่อายุสิบเจ็ดเนี่ย
บอกว่าไปแทงเขาเจ็บสาหัสจนไส้ทะลักจริง

อ้างว่าถูกคู่กรณีหาเรื่องก่อน
โดยไอซ์บอกว่าเมื่อคืนวันที่ห้าธันวาคม
มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมารุมทำร้ายเพื่อนของเขา
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาหกธันวาคม
เขาก็กลับมาที่งานคอนเสิร์ตที่ทุ่งศรีเมืองอีก

ก็เลยเข้าไปถามว่าใช่กลุ่มที่ไปทำร้ายเพื่อนเขาหรือเปล่า
ก็เลยทะเลาะกันแล้วเขาก็เลยแทงเข้าไป
ตำรวจก็คุมตัวไปนะฮะไปค้นหามีดของกลาง
เพราะว่าไอซ์เนี่ยบอกว่าพอก่อเหตุเสร็จแล้ว
ก่อนจะหนีไปเอามีดไปซ่อนเอาไว้ที่ป่าข้างโรงพัก
นี่เห็นไหม มีดปอกผลไม้
นี่ใช้ผ้าพันด้ามเอาไว้ด้วยโอ้โห
ยาวห้านิ้วมีมีดทำครัวด้วย
อีกเล่มหนึ่งก็เป็นมีดปอกผลไม้ทั่วไป

อ้างว่าจะมาหากลุ่มคนที่ทำร้ายเพื่อนเขาก่อนหน้านี้

แทงเขาเสร็จเนี่ยเอามีดมาซ่อนแถวป่าข้างโรงพัก
แล้วขึ้นโรงพักแจ้งความบอกผมทำโทรศัพท์หาย

ตำรวจก็ดูเอ๊ะไอ้สองคนนี้ทำไมมันดูพิรุษแปลก

เหมือนกับจะมาแจ้งความเพื่อจะขึ้นโรงพักมาหาข่าวหรือเปล่า นะ
ว่าจะมีใครแจ้งความหรือว่าอาการของอีกฝั่งเป็นยังไงกันบ้าง

วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ

ตำรวจวันนี้เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ก็แยกสอบคนละห้องนะฮะ ไม่ให้เผชิญหน้ากัน ค่ะ เอาฝั่งทางเพื่อนคนเจ็บก่อน
คนนี้เจ็บเล็กน้อยก็คืออภัยพัฒน์นะฮะที่ถูกมีดแบบเฉียวเข้าไปค่ะ
นี่ฮะ อภัยพัฒน์บอกว่าเมื่อคืนนี้มาเที่ยวมาดูคอนเสิร์ตที่งานประจำปีทุ่งศรีเมือง
ก็มากับเพื่อนอีกคนนึงชื่อแบงค์อายุยี่สิบเอ็ดแล้วก็บิ๊กที่เป็นคนเจ็บที่สาหัสอะ
ที่ว่าถูกแทงเข้าหลังแล้วก็เข้าหน้าท้องจนไส้ทะลักอ่า
ส่วนเสื้อขาวนี่คือภาพเมื่อคืนนะฮะอภัยพัฒน์ที่ว่าถูกมีดเฉียวเข้าไปที่หน้าท้อง
นี่เห็นไหมฮะ เป็นรอยถากนะคะ คืออภัยพัฒน์เนี่ยบอกว่า เมื่อคืนตั้งใจเลย
จะมาดูคอนเสิร์ตวงไททศมิตร เป็นโอ้โหวงสตริงแนวร็อกเพื่อชีวิตชื่อดัง
ระหว่างที่รอประตูเปิดเข้างานคอนเสิร์ต เขาก็เลยซื้อเหล้ามานั่งดื่มฆ่าเวลา
ค่ะที่สนามย่าเทียมใกล้ประตูทางเข้าอืม
หลังจากนั้นสองคนที่ก่อเหตุอะคือไอซ์กับอ้อน อยู่ดีๆก็เดินมาถึงบอกขอดื่มเหล้าด้วยได้ไหม แต่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ค่ะ อ๋อมาขอเขากินเหล้างั้นเลย อ่า
ทางอภัยพัฒน์บอกก็ไม่เป็นไรก็ผมก็ได้ก็ก็นั่งด้วยกันผู้หญิงเนาะก็นั่งดื่มด้วยกันเดี๋ยวรอดูคอนเสิร์ตเหมือนกันนั่งด้วยกันอยู่เนี่ยคุยกันไปคุยกันมาทั้งฝั่งของคนเจ็บเนี่ยเขาก็ถามทางฝั่งของไอซ์กับอ้อนที่มาขอดื่มเล่าด้วย
เพราะว่าฝั่งหนึ่งไปรุมเขา ทางไอซ์กับอ้อนเนี่ยก็บอกว่าอ๋อมาเมื่อคืนมา แล้วก็เนี่ยแหละนี่คือกลุ่มที่ไปรุมทำร้ายเขาเอง อภัยพัฒน์เลยบอกว่าเนี่ยเขาก็เลยบอกทางนั้นไปว่าโอ้โหทีหลังอย่าไปทำแบบนั้นนะมันไม่ดีนะ ไปทำคนไม่มีทางสู้ที่เขามาคนเดียวเนี่ยไปทอืม นั่น อืมำแบบนั้นทำไม ไอซ์กับอ้อนไม่พอใจทันทีชกหน้าบิ๊กก่อนเลย ตอนที่นั่งกันอยู่อะ นั่น
ปกครองมาเห็นก่อนนะฮะฝ่ายปกครองก็มาไล่ให้ออกจากพื้นที่ถ่ายรูปเอาไว้ พอฝ่ายปกครองกลับไป พวกนี้ก็เดินกลับเข้ามาใหม่
ทั้งฝั่งของคนเจ็บไอซ์กับอ้อนก็เดินกลับเข้ามาด้วยนะครับคือตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งของ
คนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีมีดมาด้วยนะเขา
ก็พอเจอเดินกลับเข้ามาอีกรอบเนี่ยเขาก็ไปล็อกคอไว้เลยพอล็อกคอไว้
ก็ตามคลิปที่มีชาวบ้านถ่ายไว้ได้ฮะ ชุนละมุนวุ่นวายนะครับต่อย ค่ะ
กันอะไรกันแล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยฮะ ชักมีดขึ้นมาแทงใส่ จน
บิ๊กเนี่ยไส้ทะลักเลย ส่วนอภัยพัฒน์ก็โดนเฉียวเข้าหน้าท้อง
อีกคนโชคดีไม่เจ็บนะฮะ
เขาบอกว่ายังไงตอนนั้น พวกผมถามว่ารู้จักพวกที่มารุมตี
เขาอยู่ทุ่งเมื่อวานนี้เขาเลยว่าพวกผมนี่นะครับ
ก็ไม่ได้ว่าครับก็แค่พูดไปแบบว่าไปทำอย่างนั้น
มันไม่ดีนะก็เลยบอกว่าไปประมาณนี้ครับ
พอใจก็น่าจะใช่ครับเขาเลยลงไปแล้วเขากลับขึ้นมาเขา
มีมีดเขาก็เลยเดินตามขึ้นมาสองคนนะครับเดินตามขึ้นมา
ทีนี้พวกผมก็รู้แล้วว่าเขามีมีดมาครับใช่ใช่ครับ
เพราะผมก็เลยเดินไปเดินไปล็อกคอไว้ก่อนหลังจากนั้น
ก็ตีกันเลยครับใช่ครับแล้วเขาก็แทงไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับไปนั่งเล่นเฉยไม่ได้จะไปหาเรื่อง
นี่ข้อมูลจากในมุมคนเจ็บนะแต่ว่าฝั่งของคนก่อเหตุ
เขาอ้างว่าเขาป้องกันตัวเขาถูกทำร้ายก่อนนะครับทีนี้
ในอ้อนนะฮะในอ้อนนี่เป็นผู้ร่วมก่อเหตุนะครับเพราะว่า
ซ์เนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนแทงนะอ้อนบอกว่าเมื่อคืนนี้
เขาไปรอแฟนนะตรงจุดเกิดเหตุแต่กลุ่มคนเจ็บอะที่มาเจอ
กันเนี่ยมามองหน้าเขาก่อนเขาก็เลยเข้าไปถามนะความจริง
แล้วเนี่ยอ้อนบอกผมเนี่ยตั้งใจเข้าไปคุยดีตั้งใจจะเป็น
มิตรนะก็เลยไปชวนดื่มเหล้า แต่สักพักเดียวเนี่ยคู่กรณีเริ่ม ค่ะ
พูดจาใหญ่โต เดี๋ยวนะชวนดื่มเหล้าที่นี่คือไปขอเหล้าเขากินเนอะ
ก็นั่นแหละเขาก็ตั้งใจเป็นมิตรทีแรกถูกฝั่งนู้นมองหน้าก่อน
แต่ว่าอ้อนเนี่ยอ้างว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย

พูดถึงเรื่องการตีกันฆ่ากัน
เขาก็พยายามเดินหนีกันแล้วนะ
แล้วก็เดินกลับเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ
ก็มาเจอคู่กรณีเนี่ยล็อกคอก่อนเลย
ทีแรกเนี่ยยังไม่คิดว่าเป็นการล็อกคอทำร้าย
ยังคิดว่าเออสงสัยเข้ามากอดคอบอกลามั้ง

ก็ยังถามอยู่เลยว่าเออพี่จะกลับกันแล้วเหรอ
แต่อยู่เนี่ยกลับล็อกคอแน่นขึ้น
แล้วเขาก็ถูกอภัยพัฒน์คนใส่เสื้อขาวเตะเขาก่อน
แล้วก็เลยมีการต่อยตีกันเกิดขึ้น
ก่อนที่ไอซ์เพื่อนของอ้อนจะชักมีดขึ้นมาแล้วก็แทงใส่ไป
อ้อนยืนยันว่าไม่ได้พูดจากวนอะไรเลยนะครับ

แล้วที่สำคัญก็คืออ้อนกับไอซ์
เมื่อคืนวันที่ห้าธันวาคมคอนเสิร์ตปูพงศิษย์เนี่ย
ไม่ได้มามีเรื่องอะไรกับใครด้วยไม่ได้มาที่ทุ่งศรีเมืองด้วย
เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งที่อ้างข้อมูลเอาไว้เนี่ยยืนยันว่าไม่จริงนะ
ส่วนมีดที่พกติดตัวมาเนี่ยอ้อนเขาบอกอ๋อปกติพวกผมไปไหนผมพกมีดติดตัวกันอยู่แล้ว
เขามาตีเขาก่อน แม่น
ครับเขาล็อกข้อผมแล้วเขาก็ใส่ใส่ใส่เลยครับผม
คือเรื่องจริงครับผู้เสียขาวมาตีผมผู้ถึกแท่งอยู่กับมูผมตีนกับมู
แล้วก็บอกหนึ่งก็ตีผมตีตีผมกับสวนสวนสวนแล้วก็ทีนี้ไปแยกตัว
พันตำรวจโทพัฒนาวงจันพลบอกว่าก็ไม่เป็นไรหรอก
เอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยเมาแล้วก็ทะเลาะวิวาดกัน
ฝั่งคนก่อเหตุเป็นเยาวชนนะฮะอายุสิบเจ็ดนะคนแทงร่วมก่อเหตุอายุสิบแปด
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนจะชี้แจงหรือว่าแก้ข้อกล่าวหาว่าเป็นเรื่องป้องกันตัวก็ว่ากันต่อไปในชั้นการดำเนินคดีครับ